บึงกาลก็เหมือนกันคนเยอะไม่แพ้กันนะ
พาไปดูบรรยากาศของสาธุชนลูกหลาน
คนที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พญานาค
ขึ้นไปขอพรกับพ่อปู่อือลือค่ะ

นี่นะตั้งแต่ปีก่อนจนถึงปีนี้ยังไม่ได้ไปสักที
คนเยอะมากเลยด้วยช่วงนี้ช่วงนี้คนเยอะแล้ว
ใบตองก็วางแผนจะไปนานนาน ตั้งแต่ปีที่แล้ว
นานแสนนานแต่ยังไม่ได้ไปที่บึงกาลไปเลยเนี่ย
คุณดูสิเอาดูบรรยากาศกันไปก่อนถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้ไป
เรามีบรรยากาศมาฝากกันแบบนี้นี่คือบรรยากาศทางขึ้นถ้ำนาคา
ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาฝั่งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกา

ใช่เยอะนะเพราะว่าอาจจะอากาศดีด้วยช่วงนี้ใช่ไหมล่ะ
ที่ตรงนี้เนี่ยจะมีหินที่เป็นลวดลายคล้ายๆเกล็ดงูก็คือคล้ายๆเกล็ดพญานาคเนี่ยแหละ
แล้วก็มีหินที่ คล้ายกับเซียนของพญานาคเราน่าจะเห็นภาพกันไป เยอะแล้ว
ตรงนั้นที่เป็นจุดที่เหมือนเสียนของพญานาค
มันจะมีจุดแต่ละจุด เนี่ยเหมือนเป็นจุดแวะพัก อา
แต่ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่แบบมีรูปร่างประหลาดของก้อนหินนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ผนังถ้ำที่คล้ายกับลำตัวพญานาคก็มี
ตามตำนานความเชื่อเรื่องเจ้าปู่อือลือพญานาคถูกสาปให้เป็นหินนี่แหละ
ตรงนั้นเขาก็จะเชื่อว่าตรงนี้คือพ่อปู่อือลือพญานาคที่ถูกสาปไว้นะคะ
ก็สาธุชนที่เขามีความศรัทธาความเชื่อจากทั่วทุกสารทิศเลยเขาจะเดินทางมาที่นี่กัน
สักครั้งในชีวิตดิฉันก็เหมือนกันเป็นคนหนึ่งที่อยากไปเห็นกับตา
อย่างล่าสุดที่ไปในครั้งนี้พี่แคนดี้รากแก่นค่ะ
เดินทางมาเที่ยวด้วยเขามากับกลุ่มนักแสดงกับเพื่อนนะ
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าเขาเนี่ยขึ้นมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาหลายครั้งแล้ว เรื่องพญานาคใช่แล้วแกบอกว่าแกมาหลายครั้งแกก็ อันนี้ขอถามนิดนึงได้ไหมคะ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
แล้วก็บอกเลยว่าสร้างความคึกครื้นให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำของเส้นไหว้อย่างพานบายสีเอ่ย ของฝากเอ่ยของไหว้ต่างๆของที่ระลึกเพราะว่ามันทำให้เศรษฐกิจดีพอคงพ่อค้าแม่ค้าอะไรต่างๆก็มีรายได้ หมุนเวียนเข้ามาเยอะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬที่สร้างราครับจริงยได้แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ
ในจังหวัดด้วย ผมจะบอกให้นะส่วนใหญ่นะแต่ละออฟฟิศน่ะ เขาก็จะจัดแบบว่าทัวร์ที่
แบบว่าไปแสวงบุญแบบเนี้ย บึง กาฬก็เคยได้ยินมาหลายๆที่เขาก็จัดอย่างนี้อย่างออฟฟิศเรา ทำไมคุณรู้ ดี ค่ะ

ยอดขายยอดซื้อดี
ไม่ต่ออย่าให้พูดต่อ มีโอกาสเราก็ลองไปกันดูบ้าง